คุณผู้ชมฮะวงจรปิดนี่เป็นประโยชน์มากนะฮะ
ได้บันทึกภาพไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดเลย
เหมือนกับเหตุการณ์นี้เลยมันเกิดขึ้นตรงสามแยกคุณผู้ชม
บิ๊กไบท์ของต่างชาติขี่มา
แล้วปรากฏว่ารถของผู้หญิงที่ขี่มอเตอร์ไซค์มา
บิ๊กไบท์ชนจนร่างกระเด็นตัวลอยเลยค่ะ

โอ้ยไปอยู่ตรงนู้นนี่ยังดีนะที่ลุกขึ้นมาได้หลังจากโดนชน
ดูจังหวะนี้หน่อยคุณผู้ชมจังหวะที่กำลังจะเลี้ยวขวา
แล้วนี่บิ๊กไบท์มาแบบจังอะค่ะ ครับ
กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้นะคะ
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือที่สามแยก
ถนนสายบ้านสะดู่บ้านหนองจงอางที่หันคาจังหวัดชัยนาทค่ะ ครับ
ผู้หญิงขี่มอเตอร์ไซค์ได้รับบาดเจ็บนะคือนางวิไลพรวงเสนาอยู่ในพื้นที่นี้แหละค่ะ
ส่วนรถมอเตอร์ไซค์ของพี่เขาเนี่ยก็พังเสียหายนะคะเล่าถึงนาทีเฉียดตายให้ฟัง
บอกว่าตอนนั้นน่ะเธอขี่รถมาถึงบริเวณสามแยกตรงนี้แหละ
ชะลอรถนะแล้วดูรถด้านหลังแล้ว เพราะว่าหลายคนถามไงว่า
มอเตอร์ไซค์เลี้ยวขวาไปเลยหรือเปล่าไม่ดูอะไรเลยหรือเปล่า
เธอบอกว่าเธอดูแล้วค่ะแล้วกำลังเลี้ยวขวาจู่ๆบิ๊กไบค์เนี่ยมาเร็วมาก
แล้วพุ่งมาแล้วตัวเธอไม่รู้จะหักหลบยังไงก็เลยโดนชนเข้าแบบนี้นะคะ
แล้วเธอบอกอีกว่าโชคดีนะที่ได้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ก็ตกลงค่าเสียหายกับชาวต่างชาติได้เรียบร้อยแล้ว
เตือนภัยนะคะนี่ดูสภาพของมอเตอร์ไซค์สิ ใช่ครับ เออ
แต่ตอนชนบิ๊กไบท์ก็เสียหลักเหมือนกันนะ
ใช่ ค่ะ อืม เซ ตกไหลทางฝั่งขวาเหมือนกันนะฮะเออแต่บิ๊กไบค์คันใหญ่เบิ่มเลย
ใช่ค่ะ นี่คนเจ็บนะคะ นี่ส่วน คนเจ็บยังโชคดีนะคุณนะ
ใช่ที่ไม่ได้เป็น ใช่ รอดชีวิตได้
คุณผู้ ชมคะขับขี่เนี่ยในทางร่วมทางแยก เพิ่มความระมัดระวังเยอะๆเลยนะคะนะครับอือฮึ ครับ